ส่วนเรื่องนี้ค่ะเหตุการณ์ที่จังหวัดบุรีรำมีแม่ของเด็กหญิงคนนึง
เด็กหญิงคนนี้อายุสิบสี่ปีเรียนอยู่ม๒
แต่ว่าหายตัวไปออกจากบ้านไปเนี่ยคือสี่วันแล้วยังไร้ร่องรอย
แม่บอกว่าโหแม่ใจจะขาดแล้วจริง
กลัวว่าลูกสาวจะถูกล่อลวงไปทำมิดีมิร้าย
หรือว่าอาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ เออคือสี่วันแล้วยังไม่มีร่องรอยเลยเลย กำลังเป็นวัยรุ่นเลย
วอนขอใครที่พอจะทราบเบาะแสช่วยแจ้งหน่อยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปคุยกับคุณแม่ของเด็กหญิงที่หายตัวไปเนี่ยค่ะ
นางสาววีนาบุญยินดีอายุสามสิบเจ็ดปี
ที่บ้านพักที่พื้นที่ตำบลละลวดอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำ
ซึ่งคุณแม่เล่าว่าลูกสาวที่หายไปชื่อเด็กหญิงธัญทิพย์บุญยินดี
หรือน้องข้าวหอมอายุสิบสี่ค่ะเขาเรียนอยู่ชั้นมสอง
ลูกสาวหายตัวไปช่วงบ่ายโมงของวันที่หกมกราคมที่ผ่านมา
ผ่านมาแล้วเนี่ยสี่วันนะยังไม่มีเบาะแสยังไม่พบตัวเลย
วันที่หายตัวไปตอนแรกเนี่ยคุณแม่บอกไม่ได้เอกใจ
แต่พอรู้ตัวว่าลูกหายแน่แล้วรีบไปตามหาไปถามเพื่อนบ้านไปถามเพื่อนลูกสาว
ไม่มีใครรู้เลยว่าลูกสาวหายไปไหนและไปกับใคร
โทรศัพท์มือถือค่ะติดต่อไม่ได้
เฟซบุ๊กส่วนตัวก็ถูกบล็อกอีกก็เลยห่วงลูกสาวมากค่ะ
กลัวว่าจะถูกล่อลวงไปทำอันตรายเพราะว่าลูกสาวเป็นคนเชื่อคนง่ายนะคะฟังเสียง
คุณแม่ หน่อยค่ะ พอจะถึงเวลาที่เขาต้องหุงข้าว ถึงเวลาที่เขาต้องหุงข้าว ปกติเขาจะหุงข้าวทุกวันสี่โมงเย็นแล้วเขาไม่กลับบ้านนี่แหละแม่แม่เลยจะออกตามหา
แม่คิดอยู่ว่ามีใครมารับหรือมีใครล่อไปหรือเปล่า
เพราะว่าแกเป็นเด็กหัวอ่อน ก็คือเราบอกอะไรแกก็จะเชื่อฟังไง
เมื่อมีคนชักนำแล้วแกก็เชื่ออย่างนี้แกเป็นคนเชื่อคนง่าย
เป็นคนเชื่อคนง่าย จ้า ครับแม่อยากจะฝากบอกอะไรลูกบ้าง ก็
ก็ถ้าหนูเห็นแม่เนี่ยก็แม่อยากให้หนูกลับบ้านแม่คอยอยู่
ก็ถ้ามีผู้ใดพบเห็นก็ช่วยติดต่อมาหน่อยค่ะ
นี่นะคะคุณแม่วอนขอเลยว่าใครพบเห็นติดต่อมาหน่อย

ใช่ใจคุณแม่คืออยู่ไม่สุขแล้วจริงนะคะ
แม่ของเด็กหญิงที่หายไปเนี่ยบอกว่าไม่เคยทะเลาะกับลูกสาวนะ
คือแม่กับลูกสาวไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน
ลูกสาวไม่เคยบ่นว่าน้อยใจอะไรให้ฟังปกติก็เป็นคนร่าเริงดี
หุงข้าวช่วยเลี้ยงน้องแล้วก็เล่นมือถือตามภาษาวัยรุ่นค่ะ
หลังเกิดเหตุคุณแม่ไปแจ้งความกับตำรวจแล้ว
แล้วก็ประสานไปขอความช่วยเหลือกู้ภัยตำรวจทางหลวงบุรีรำให้ช่วยตามหา
ถ้าใครเห็นเบาะแสแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ
ข้อมูลส่วนตัวเล็กน้อยนะคะสำหรับคนที่อาจจะได้ไปพบเห็นเนี่ย

คือเด็กหญิงธัญทิพย์บุญยินดีหรือน้องข้าวหอมในสูงประมาณร้อยหกสิบเซนค่ะ
น้ำหนักประมาณหกสิบเจ็ดกิโลกรัมผมสั้นผิวดำแดงตามภาพเนี่ยนะคะรูปร่างอวบ
วันที่หายไปสวมเสื้อกีฬาสีน้ำเงินแขนสั้นสวมกางเกงขาสั้นสีขาวจุดดำ
รองเท้าแตะสีดำนะคะอันนี้เป็นชุดที่ใส่ไปวันสุดท้ายที่หายไปอะค่ะ

ถ้าใครเห็นเบาะแสแจ้งเลยนะคะ ค่ะ